กลับมาช่วงนี้ต้องบอกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครอีกนะคะสำหรับกริจบุญยเลี้ยง
น้องชายสุดหล่อของกระแตอาสยามค่ะคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยมีชื่อเสียงใช่ไหม
แล้วจู่ก็ปลีกวิเวกไปบวชที่วัดประเทศพม่าจากสามสิบวันกลายเป็นหนึ่งปี
แถมยังได้อุปถัมภ์เด็กพม่าผู้ยากไร้มาเป็นลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนทีแรกเนี่ยว่าจะไม่ศึก
แต่เพราะมีโควิดก็เลยต้องกลับไทยก่อนนะคะซึ่งจังหวะเหมาะหนุ่มกริดก็เลยขอปล่อยเพลงสไตล์อีสานอินดี้
ที่มีชื่อว่าว่าวคนเดียวพร้อมกับจัดท่าเต้นน่ารักกับท่อนแรปที่ใช้มอม้าเยอะมาก
มันหมดหมองหมาเมินไม่มองมองมาไม่มีหมดเม้มเมมเรียเมื่อมาไม่มีเมื่อมีมันไม่มา ฝากเพลงว่าวคนเดียวนะครับผม โอ้โห
โอ้โหคุณผู้ชมลองไปฝึกว่าวกันดูนะคะมอม้าเยอะซะเหลือเกินค่ะ
ส่วนนี้จ้านักร้องสาวรุ่นพี่เจเน็ตเขียวก็ขอปล่อยซิงเกิลใหม่ที่มีชื่อว่าหิวละเฮ้ย
เป็นเพลงจังหวะสนุกนะคะมาเอาใจสายหิวสายกินกันหน่อย
เพราะว่าเพลงนี้ลูกทุ่งสาวจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหแสบตามากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ยังได้สามีสุดที่เลิฟมาคอยควบคุมการผลิตอีกด้วยนะจ๊ะ
งานนี้บอกเลยว่าใครที่หิวและเป็นสายกินห้ามพลาดเด็ดขาดรอฟังนะจ๊ะ
หิวแล้วเฮ้ยเออ